ลักษณะของดาบอุตรดิษฐ์มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
โดยมีความโดดเด่นในส่วนของดาบที่ตีขึ้นจากเหล็กน้ำพี
เป็นที่กล่าวค้านถึงความแข็งแกร่งและเหนียว
ส่วนรูปทรงดาบอุตรดิษฐ์จะมีความโค้งตั้งแต่เอวดาบเรื่อยไปจนถึงปลายดาบที่จะเชิดขึ้น
ส่วนสันดาบนั้นจะมีความหนามีรูปแบบและลักษณะคล้ายกับทรงสันจัว
โดยมีลักษณะเช่นนี้ตั้งแต่ส่วนโคนถึงส่วนปลายดาบ
ซึ่งมีความงดงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของดาบอุตรดิตถ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน